ถ้าไปดูตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะตื่นตัวรองรับกับการใช้จ่ายในมาตรการช็อปช่วยชาติกันแล้วนะคะ
โดยเตรียมเพิ่มจุดบริการออกใบกำกับภาษีเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า
ส่วนผู้บริโภคหลายคนที่เคยได้รับสิทธิ์ในมาตรการนี้มาก่อน
ตอนนี้ก็รอแล้วนะคะที่จะจับจ่ายแล้วก็จะได้คืนภาษี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ค่ะ
ดีสิคะ ชอบค่ะก็

แน่แล้วเราคือเสียภาษีถูกต้องมันช่วยได้เยอะ
เตอร์บริการออกใบกำกับภาษีจุดนี้
มาใช้บริการออกใบกำกับภาษี
แต่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคมนี้
จึงเตรียมเพิ่มจุดบริการออกใบกำกับภาษี

ที่จะเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงปกติค่ะ จากที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้ลงพื้นที่นะคะ และได้มีโอ
พูดคุยกับประชาชนค่ะ ส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สินค้าที่จะเลือกซื้อเพื่อที่จะนำไปลดหย่อนภาษี ส่วนใหญ่เป็นของใช้ภายในบ้าน และก็ของขวัญปีใหม่ค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่รับทราบข่าวมาตรการช็อปช่วยชาติ

ตั้งแต่เมื่อวานนี้จากทางสื่อ
โดยบอกว่าเป็นโครงการที่รอคอย
เพราะปีก่อนหน้านี้เคยใช้สิทธิ์มาแล้วค่ะ

ทำให้มีเวลาวางแผนในการซื้อสินค้า
รอเลยค่ะเพราะว่ามันก็ช่วยได้เยอะ

แล้วปีนี้ดีตรงที่ว่ามันไม่ได้ไปปลายปี
พอไปปลายปีเนี่ยมันจะยุ่งมากเลยนะคะเพราะเหมือนกับว่าทุกคนก็จะไปสองอาทิตย์สุดท้าย
ซึ่งเราไม่โอเคเราไม่อยากจะแบบไปเร่งอะไรตรงนั้นบางคนอย่างนี้
ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศมันก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์
แต่อย่างนี้ถือว่าโอเคมากเลยค่ะออกมาก่อน
ปกติเวลาเราช้อปปิ้งอย่างนี้เราก็ช็อป ถามว่าเราเวลาช็อปเราเราคิดอะไรไหม
เราก็คิดเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจอะไรมันก็มันก็มีผลกับการใช้ชีวิตของเรา
แต่ว่าพอมันมีเรื่องของการช็อปช่วยชาติอะไรพวกนี้มาค่ะ
นอกจากมันจะกระตุ้นให้เรารู้สึกเฮ้ยมันซื้อก็ได้
เพราะว่ายังไงในชีวิตประจำวันเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
แต่ว่าพอมีตรงนี้เรารู้สึกว่า มันก็มันก็ดีกับตัวเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งอะค่ะ
สำหรับสินค้าและบริการที่สามารถลดหย่อนภาษีได้
ประกอบไปด้วย ร้านสะดวกซื้อ ห้างค้าปลีก ค่าอาหาร เครื่องดื่ม ในร้านอาหาร โรงแรม
ค่าซ่อมรถ อุปกรณ์ตกแต่ง สินค้าดิวตี้ฟรี สปา ทองคำรูปพรรณซื้อบัตรเพื่อแลกบริการ
ส่วนสินค้าและบริการที่ไม่สามารถนำมาลดหย่อนได้
ได้แก่สุรา วาย ยาสูบ รถยนต์ จักรยานยนต์ เรือ ค่าน้ำมัน ค่ารักษาพยาบาล ทองคำแท่ง ค่าสาธารณูปโภค
ประกันชีวิต บัตรของขวัญ ตั๋วเครื่องบิน โรงแรม และหนังสือค่ะ
เข้ามาจับจ่ายในช่วงปลายปีนี้อย่างคึกคัก สามารถกระตุ้นยอดขาย
เติบโตได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าถึงสิบจากครั้งก่อนที่สามารถกระตุ้นยอดขาย
เติบโตได้ร้อยละห้า กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน